มาดูเรื่องหน้าขนลุกกันหน่อยดีไหมคะ

หลังจากที่คุณเศรษฐามอบหมายให้ทนายความฟ้องคุณชูวิทย์

คุณชุวิตโดนฟ้องแต่ละทีไม่เคยต่ำกว่าร้อยล้านเลยนะคะ
นี่ห้าร้อยล้านคุณโอ้โหคนลุกสู้เลย
แต่ไม่เป็นไรมีตั้งยี่สิบเอ็ดคดีแล้วตอนนี้
ในมือมีอยู่ยี่สิบเอ็ดจะเพิ่มมาอีกสักคดีก็ไม่เป็นไรหรอก

บอกว่าหลักฐานเด็ดที่ผมมีมันแสดงให้เห็นว่า
คุณเศรษฐาเนี่ยมีเจตนาจงใจเลี่ยงภาษี
คุณชูวิทย์กล่าวอ้างแบบนี้นะ อะ ลองฟังเสียงเขาดูหน่อยค่ะ ครับ ขนลุก นี่อยู่ข้างๆผมนี่ทนายกระดูกเหล็กเนี่ย แล้วผมก็มียี่สิบเอ็ดคดีแล้วจะมีอีกคดีหนึ่งเนี่ย มัน

เมือง คุณเศรษฐา เป็นนายทุน เมื่อเป็นนายทุนใช้รถไฟความเร็วสูงสายยิ่งลักษณ์ โดดเข้ามาในพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ไต่เต้า

คุณสมบัติของคุณเศรษฐานั้น
ก็เป็นสิทธิ์ที่ประชาชนอย่างผมจะวิพากษ์วิจารณ์
เพราะเขาบอกว่าในมาตราหนึ่งหก
คนที่เป็นนายกจะต้องมีความซื่อสัตว์เป็นที่ประจักษ์
นี่ค่ะคุณชุวิตบอกขนลุกเลย
ที่มอบหมายให้ทนายฟ้องร้องห้าร้อยล้าน

เห็นทนายอนัญชัยชายเดชยืนอยู่ข้าง

เขาบอกว่าพฤติการของคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นการ

บอกว่าพฤติการของคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นการวางแผนซื้อที่ดินกับผู้ขาย
เป็นคู่สัญญาในการหลบเลี่ยงภาษี
เหมือนผู้ชายเดินขึ้นอำเภอแล้วจะไปจดทะเบียนขอผู้หญิงแต่งงาน
ถ้าไปคนเดียวแบบไม่มีผู้หญิงไปด้วยเนี่ย

ใช่ไหม หลายคนถามว่าเอ้าคุณชูวิทย์

คุณชูวิทย์บอกว่าอ๋อผมเป็นคนชอบขุดหลุมพรางไว้ก่อน
ล่อให้คนเดินตกลงมาถึงค่อยเอาหลักฐานแฉแสดงให้ดู
สิ่งที่ผู้รู้ด้านกฎหมายสนับสนุนเขาก็เคยตัดสินกันมาแล้ว
ว่าการเลี่ยงภาษีแบบนี้มันทำไม่ได้
และเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
แต่เคยมีคดีที่สารชำนาญพิเศษ
พิพากษาเป็นกรณีตัวอย่างคล้ายคลึงกันแบบชัดเป๊ะ
และมีการตัดสินว่ามีความผิดอย่างชัดเจน
ผมเนี่ยเป็นคนชอบขุด ผมเป็นนักแฉ ผมก็จะขุดหลุมพรางไว้ก่อนล่ะครับ
และล่อให้คุณเดินตกลงมา
เสร็จแล้วผมถึงจะเอาหลักฐานที่ เอามาแสดงให้คุณดู
ในคดีแบบนี้เนี่ยคล้ายคลึงกัน

ทั้งเป็นคำจากหนังสือจากสรรพากรจากกรมที่ดิน

ตามกฎหมายโทษตั้งแต่เจ็ดเดือนขึ้นไป
ต่อหนึ่งกรัมสิบสองวันก็สิบสองกรัม

ด้านทนายอนัญชัยชายเดชก็บอกว่าวิธีการโอนที่ทำให้ภาษีลดลงเนี่ยมันก็มีช่องของมัน
การซื้อขายที่ดินย่อมมีการเจรจาตกลงกัน

รู้อยู่แล้วว่าต้องโอนให้ครบทุกคนเพื่อจ่ายภาษีน้อยลง ในคดีอาญามันต้องมี เจตนา
การซื้อขายที่ดิน มีการเจรจาตกลงกัน
รู้อยู่แล้วว่าต้องโอนครบทุกคน

เพื่อจะให้จ่ายภาษีน้อยลงนั่นนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

จะจะมาถามผมนี่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะฮะ
แต่ว่าทุกคนรู้แหละครับว่าเจตนาเป็นยังไง
คุณชุวิตบอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษาทนายก่อนนะ
ว่าจะฟ้องกลับคุณเศรษฐาไหม
เพราะว่าแบบนี้มันเหมือนการกลั่นแกล้งเพื่อให้เขาปิดปาก

จริงไอ้เรื่องที่ผมออกมาแฉเรื่องที่ดินเนี่ยไม่ใช่เรื่องเดียวนะ

ก็บอกว่ามันก็ยังมีเรื่องอื่นอีก
แต่คุณชูวิทย์บอกว่าเดี๋ยวตุลาคมนี้ต้องไปอังกฤษแล้ว
ใช่คุณชูวิทย์บอกว่าตุลาคมนี้จะบินไปรักษาอาการป่วยที่ประเทศอังกฤษ

พี่อุ๋ยนัดคุณชูวิทย์มาเปิดปากบ้างหรือยัง?

ทุกผู้ชมครับวันนี้ทางทนายความของคุณเศรษฐานะครับก็
ไปยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายจากคุณชุวิตห้าร้อยล้านบาทนะฮะ
คุณวิญญัติบอกว่าที่ผ่านมาคุณชูวิทย์พูดความจริงเพียงครึ่งเดียว
หวังให้คนฟังเข้าใจคุณเศรษฐาผิดนะ
จุดมุ่งหมายหวังผลทางการเมืองให้มีผลต่อการโหวตนายกรัฐมนตรี
คุณเศรษฐา จึง ต้องฟ้องเรียก ค่าเสียหายจากคุณชูวิทย์ ห้าร้อยล้านบาทถ้วน โอน ที่ดินนั่นเป็นเรื่อง ของเขา แล้วจากนี้
ถามว่าทำไมต้องห้าร้อยล้านบาทถ้วน
มันก็เหมือนกับตัวเลขที่คุณชูวิทย์ไปกล่าวอ้างไง
ว่าคุณเศรษฐาจงใจเลี่ยงภาษีห้าร้อยล้าน
แต่คุณเศรษฐาขอเรียกดอกเบี้ยในอัตราร้อยละห้าต่อปีด้วย
นับตั้งแต่วันฟ้องนะฮะยืนยันว่าแม้คุณชูวิทย์จะพยายามบอกว่าตัวเองป่วย
เหลือเวลาอีกไม่นานแต่มันก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่พูดเนี่ย
จะเป็นความจริง แล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่คุณเศรษฐาจะถูกตรวจสอบ
แต่การตรวจสอบมันก็ต้องให้ข้อมูลที่แท้จริงและให้ข้อมูลอย่างรอบด้าน
เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระบวนการจัดเก็บภาษีของกรมสรรพากร
ไม่ใช่เรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีทำให้รัฐเสียหาย
ถ้าสิ่งที่บริษัทแสนสิริทำเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
บริษัทลูกทั้งหมดที่ถือหุ้นบริษัทเสริมสุขเติมตระกูล
หมายถึงบริษัทลูกของคุณชูวิทย์ทั้งหมดนะนะ ค่ะ
ที่ถือหุ้นบริษัทเสริมสุขเติมตระกูลเนี่ย

ก็มีข่าวว่าทำเหมือนกันก็ต้องผิดกฎหมายด้วย
มันขัดจริยธรรมเช่นเดียวกันใช่หรือไม่ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่การเลี่ยงภาษี เรื่องนี้คือการวางแผนภาษี คุณชูวิทย์บอกว่าเรื่องนี้คือจริยธรรม หรือเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม อย่างร้ายแรง เรื่องนี้มันเป็น
มาทำฮะกรมที่ดินเขาไม่ได้ทำอะไรแบบเลื่อนลอยเขาก็เป็นหน่วยงานรัฐ และเรื่องนี้
เป็นการซื้อขายทรัพย์ที่มีราคาสูง การทำอะไรแบบง่ายๆเป็นไปได้ยาก
และการไปกล่าวหากล่าวโทษทำได้ครับ
แต่กล่าวหากล่าวโทษที่ทำให้คนอื่นเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
และเป็นข่าวและทำให้เขาถูกชี้หน้าตราหน้าว่า
ร่วมสมรู้ร่วมคิดกับเอกชนมันแบบนี้ไม่ได้ครับ
ผมได้ข่าวมาแววด้วยว่ามีบริษัท ที่เกี่ยวข้องกับคุณชูวิทย์
ที่มีลูกๆคุณชูวิทย์ถือหุ้นอยู่ บริษัทเสริมสุขเติมตระกูล
คุณชูวิทย์คอยระวังการตรวจสอบเรื่องนี้ดีๆนะครับ
ผมไม่รู้ใครจะตรวจสอบแต่ผมไม่ได้ตรวจสอบ
ผมได้ข่าวแว่วๆว่าเขากำลังจับตาดูบริษัทนี้อยู่
ทีนี้ทำไมพักเพื่อไทยกับคุณเศรษฐาถึงให้คุณวิญญัติชาติมนตรีมาเป็นทนายความต่อสู้เรื่องนี้ให้นะครับ
คุณวิญญัตินี้เป็นทนายความตั้งแต่ปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับ
แล้วช่วงหลังเนี่ยก็จะว่าความคดีอาญาเป็นหลักนะครับ
เริ่มเข้ามาทำคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะฮะ
สมัยที่มีกลุ่มนปชขับไล่ กลุ่มนปชเนี่ยไปชุมนุมที่บ้านศรีเสาเทเวศนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นเขาก็รู้จักคุ้นเคยกับคุณจตุพรพรมพันธ์อดีตแก่นำนปชตั้งแต่สมัยเรียนที่รามคำแหงนะครับ
ทำให้มาร่วมงานกับเพื่อไทยในฐานะทนายความด้วย แล้วก็เคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วย แต่ตอนนี้ลาออกจากสมาชิกพรรคแล้วนะครับ ช่วงปี ห้าสิบถึงห้าสิบสาม ในยุคที่คน
คุณอภิษฎเวชาชีวะก็มีคดีใหญ่ตามมามากมาย

ทนายของกลุ่มนปชนะฮะจนได้รับการเรียกขานว่าทนายเสื้อแดง
หลังเกิดรัฐประหารปีห้าเจ็ดมีนักการเมืองแล้วก็นักวิชาการหลายคนถูกคอสช.
เรียกไปรายงานตัวนะครับแต่หลายคนก็ไม่ไปนะครับ
ก็ถูกคดีความแจ้งข้อหากันไป คุณวิญญัติก็ไปช่วยว่าความต่อสู้ให้
จนสุดท้ายศาลเนี่ยยกฟ้องนะฮะว่าการขัดคำสั่งคอสชไม่ได้ถือว่ามีความผิดนะครับ
รวมถึงยังเป็นทนายให้กับจำเลยคดีแปดแอดมินเพจเรารักพลเอกประยุทธ์
แต่มีสองคนถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะก็คือนัทนัทธิกานะฮะ
ตอนนี้ปัจจุบันลีภัยในต่างประเทศกับอีกคนนึงก็คือปอนนะฮะสารยกคำร้องนะครับ
ปัจจุบันคุณวิญญัตินอกจากรับว่าความแล้วยังเป็นเลขาธิการสมาพันธ์นักกฎหมาย
เพื่อสิทธิและเสรีภาพด้วยนะครับ
โต้กันไปคนละช็อตเลยนะคะคุณชูวิทย์เองวันนี้ก็เอาเอกสารไปยื่นที่ปปชเหมือนกันค่ะ
คุณชูวิทย์บอกว่าวันนี้เอาเอกสารไปยื่นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบการกระทำของเจ้าพนักงานที่ดินเขตพระนครนะคะ

คือเหมือนที่คุณชุวิตพูดไปตอนแรกที่บอกว่าเหมือนจะจับมือเจ้าสาวไปแต่งงานไปจดทะเบียนอะ

ตรวจสอบการกระทำเจ้าพนักงานที่ดินเขตพระนครว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา
โดยการสนับสนุนจากบมจแสนสิริและผู้ขายที่ดินทำผิดกฎหมายหรือไม่
นายสอนชัยชูวิเชียนผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชเป็นคนมารับหนังสือนะคะ
ก็มีการเขียนบอร์ดอธิบายเรื่องของเจตนาเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษี
ชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติและบอกว่าเป็นรูปแบบวิธีการที่เคยให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้แล้ว
อธิบดีกรมที่ดินในขณะนั้นลงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองห้า

กรณีมีการโอนที่ดินด้วยวิธีการให้ผู้ขอรายเดียวกัน
เข้าถือกรรมสิทธิ์รวมเพียงบางส่วนส่วนที่เหลือค่อยโอนวันหลัง
เป็นการกระจายทางภาษีให้แคบลง
เพื่อจะได้เสียภาษีเงินได้ในอัตราที่ต่ำกว่าโอนขายที่เดียวทั้งแปลง
โดยเอกสารฉบับนี้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่
ส่งเรื่องให้กรมที่ดินเพื่อแจ้งกรมสรรพากรพิจารณาทั่วประเทศ
เหมือนการเตือนว่าถ้ามีการขายที่ดินลักษณะนี้
ห้ามดำเนินการให้ไม่เช่นนั้นจะดำเนินการทางวินัย
และถ้าคนขายยืนยันจะทำให้ให้ส่งเรื่องให้กรมสรรพากรพิจารณา
ซึ่งการที่เจ้าพนักงานที่ดินยอมให้นิติกรรมนี้เกิดขึ้น
เท่ากับว่าเป็นตัวการโดยมีผู้ซื้อและผู้ขายเป็นตัวการร่วม
ดังนั้นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะเป็นตัวการอยู่แล้ว
เพราะถ้าเจ้าหน้าที่รัฐบอกเห็นอย่างนี้เฮ้ยทำให้ไม่ได้ลูกโอ้ยบ้าแล้วโอนทีละวันโฉนดแปลงเดียวกัน มาโอนอย่างนี้ได้ยังไง ก็ต้องไม่เกิดขึ้นนิติกรรมนี้ แต่นิติกรรมนี้เกิดขึ้นมันต้องมีอะไรให้

และผู้ซื้อผู้ขายก็ร่วมกันรับรู้
ร่วมกันแบ่งหน้าที่กันทำ

คุณพร้อมพงศ์นพฤษ พร้อมพงศ์นพฤษ
คุณพร้อมพงศ์เนี่ยเอาภาพที่คุณชุวิตจับมือคุณเศรษฐามา
ภาพนี้แล้วบอกไหนคุณชูวิทย์คุณบอกแฉเพื่อชาติอะ

คุณจำภาพนี้ได้หรือเปล่าเผื่อความจำจะสั้น

แล้วแสนสิริปฏิเสธคุณเลยโกรธใช่ไหมล่ะ

คุณชูวิทย์ก็ตอบกลับเลยค่ะ
โอ้คุณโจมตีผมไปเถอะผมของแข็ง
ภาพนี้นะถ่ายแปดกันยายนปีสองห้าหก

คุณเศรษฐานั่นแหละส่งคนมาเชิญผมไปคุย
เพราะจะขอซื้อที่ดินผืนหนึ่งของผม
แต่ผมขายให้ไม่ได้เพราะผมยังติดสัญญากับเจ้าของเก่าอยู่
แถมคุณเศรษฐายังเคยลั่นวาจากับผมด้วยซ้ำนะ
วันนั้นบอก ชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะเป็นนักการเมือง ครับ หลังจากนั้นมาอ้าวผมยังจำได้เลยขอเสริมเป็นเกตหน่อยยังตบโต๊ะเลย ชูวิทย์ ผมไม่มีทางเป็นนักการเมืองอ้าวรู้รู้ไม่รู้ไง
เขาพูดอย่างนั้นผมไม่มีทางเป็นนักการเมืองผมแม่งไม่ชอบหรอกไอ้การเป็นนักการเมืองเนี่ยนะต้องไปยกมือไหว้คนอื่นเขานี่นี่นี่นี่อ้าวแต่ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะนั่นเป็นการเจรจา
เมื่อคุณเอารูปมาผมก็จะพูดให้ฟัง คุณชูวิทย์โชว์แชทด้วยนะคะ ครับ
โชว์แชทการสนทนากับคุณเศรษฐาวันที่ สิบหก กันยายนปี สองห้า
นี่คุณชูวิทย์ทางขวานะคุณเศรษฐาทางซ้าย
คุณชูวิทย์บอกว่าผมเห็นว่าวันก่อนคุณค่อนข้างหงุดหงิด
รักษาสุขภาพอายุก็ห่างกับผมไม่มาก
มีความสุขใจดีกว่าครับเงินมีเยอะอยู่แล้ว
รู้จักกันมากอนาคตคุณยังอีกไกลครับ
คุณเศรษฐาตอบกลับมาว่าขอโทษที่ทำให้รู้สึกอย่างนั้นครับ
ไม่ได้หงุดหงิดเลยครับเป็นคนใจร้อนทำเต็มที่
อยากให้ถึงเป้าหมายมีความจริงใจและจริงจังครับ
ที่มีเยอะคือบริษัทมหาชนครับ
แม่งัดทั้งรูปงัดทั้งแชท

คุณชุวิตก็ย้ำตอนท้ายอย่างที่เราบอกไปนะคะ
ที่บอกว่าตุลาคมเนี่ยเดี๋ยวจะไปอังกฤษไปรักษาตัว
เพราะว่ามะเร็งตับลุกลามเกินห้าเซนติเมตรแล้ว
ก็ยังไม่ทราบระยะเวลาว่าจะต้องพักฟื้น
หลังการคีโมแล้วก็ให้ยาเท่าไหร่ยังไง

แต่บอกว่าภารกิจแฉเพื่อชาติครั้งนี้

เพราะทำให้ว่าที่นายกรัฐมนตรีตกเก้าอี้

ข้อมูลก็จะไม่ตรงกันใช่ไหม
คุณชูวิทย์บอกว่าทางคุณเศรษฐาและแสนสิรินั่นแหละ

แต่คุณชุวิตขายให้ไม่ได้เพราะว่าติดสัญญาอีกเจ้าหนึ่งอยู่
อีกฝั่งหนึ่งคือจะจะเป็นทนายความหรือฝั่ง

ในฐานะคณะทำงานด้านกฎหมายของทางคุณเศรษฐาแล้วก็เพื่อไทย
บอกว่าคุณชูวิทย์นั่นแหละติดต่อมาเพื่อจะขายให้

คุณพร้อมพงศ์นพฤษนะฮะทุกผู้ชมครับ
อดีตสสเพื่อไทยโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนะ
ปัจจุบันเป็นคณะทำงานด้านกฎหมายของพรรคเพื่อไทย
เป็นตัวแทนจากคุณเศรษฐานะฮะที่มาแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับ
เจ้าของฉายาเด็ดพี่เสด็จพี่พระเอกเก่านะฮะทุกผู้ชมครับ
คุณพร้อมพงศ์เนี่ยบอกว่าได้รับมอบอำนาจจากคุณเศรษฐานะฮะ
คุณพร้อมพงศ์ยืนยันว่าการที่คุณเศรษฐาเดินหน้าฟ้องคุณชูวิทย์เป็นสิทธิ
ตามกฎหมายนะครับไม่มีใครไปปิดปากคุณชูวิทย์ได้
หากตรวจสอบอย่างบริสุทธิ์ใจพร้อมตั้งข้อสังเกตว่า
หากไม่มีวาระซ่อนเร้นทำไมคุณชูวิทย์ไม่ตรวจสอบ ผมขอชี้แจงว่า
ก่อนที่คุณเศรษฐาจะถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก่อนที่จะโหวตเนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมาเปิดเผย
ทั้งที่มีข้อมูลมานานแล้วตามที่บอก
ที่กล่าวหาคุณเศรษฐาล้วนเป็นการจับแพะชนแกะ
พูดความจริงครึ่งเดียวคุณพร้อมพงศ์บอกว่า
เรื่องนี้ผู้ขายเขาได้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน
โดยการโอนแบ่งคืนจากบริษัทให้ผู้ถือหุ้น
ซึ่งตอนนั้นก็โอนคนละวันกัน
จึงไม่ถือว่าได้กรรมสิทธิ์รวมในที่ดินพร้อมกัน

อันนั้นตอนที่บริษัทเขาโอนให้ผู้ถือหุ้นเอง
จากนั้นเขาก็ขายที่กัน
ก็เป็นไปตามระเบียบของกรมที่ดินตามระเบียบของกรมสรรพากร
ไม่อย่างนั้นจะโอนที่ดินไม่ได้เลย
กรมสรรพากรคงฟ้องร้องผู้ขายไปแล้ว
ไม่ถึงมือคุณชูวิทย์มาเปิดเผยตอนนี้แน่
คุณพร้อมพงศ์บอกว่าคุณชูวิทย์เป็นนักธุรกิจอสังหาเหมือนกัน
มีทีมกฎหมายที่ปรึกษาอยู่แล้วย่อมรู้ดี
แต่จงใจปกปิดความจริงข้อนี้
เพื่อใช้เป็นช่องในการกล่าวหาคุณเศรษฐาใช่หรือไม่
เหมือนเจตนากลั่นแกล้งหวังผลทางการเมือง
ส่วนเรื่องราคาที่ดินบริเวณนั้น
ถนนสารสินตรงข้ามสวนลุมพินีเป็นทำเลทอง
นักธุรกิจแวดวงอสังหารู้อยู่แล้วว่า
ราคาที่แบบสูงนึงแบบวานึงเป็นหลายล้านเนี่ย

แต่ราคาประเมินที่คิดภาษีมันก็อีกเรื่องหนึ่ง

ขายในเดือนเดียวกันให้กับบริษัทหนึ่ง
อ้างผ่านสื่อว่าขายไป สองพัน ล้านบาท
ราคาตารางวาเกือบละสามล้านหก

ก็ไม่ต่างกันกับที่แสนสิริไปซื้อมา
จึงขอยืนยันว่าคุณเศรษฐาไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
ไม่ผิดจริยธรรมตามที่คุณชุวิตกล่าวอ้าง

ยังบอกว่าคุณชูวิทย์เนี่ยที่ปฏิเสธว่าไม่มีวาระซ่อนเล้น
ไม่ได้เจ็บแค้นไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ได้ขายที่ดินของคุณชุวิตให้กับแสนสิริ
คุณพร้อมพงศ์บอกคุณชูวิทย์อาจจะจำความจำสั้นหรือเปล่า
แล้วขอจับโกหกด้วยการนำหลักฐานภาพถ่ายมาแสดง
ซึ่งคุณพร้อมพงศ์บอกความจริงไม่ได้มีแค่ภาพถ่ายนะ

นี่คุณชูวิทย์เคยไปพบคุณเศรษฐาผู้บริหารแสนสิริด้วย

เพื่อเสนอขายที่ดินแปลงของตัวเองยืนยันว่าไปเสนอขายที่ดิน
รวมถึงก่อนออกมาเปิดเผยข้อมูลก็ไปมาอีก
แต่ถูกปฏิเสธถึงสองครั้งทำให้โกรธ
จนต้องออกมากล่าวหาคุณเศรษฐาหรือไม่
ซึ่งตอนนั้นเขาไม่สามารถซื้อได้เพราะที่คุณชูวิทย์เนี่ย
มันไปติดอยู่กับอีกบริษัทหนึ่งที่กำลังทำกันอยู่นะฮะ
นี่คือพฤติกรรมของคุณชูวิทย์ที่ตรงข้ามกับคำพูดคุณพร้อมพงศ์บอก
คุณชูวิทย์บอกแฉเพื่อชาติอยากถามว่าแฉเพื่อใครกันแน่
คุณชูวิทย์สนิทกับใครผู้มีอำนาจกลุ่มไหน
ถึงออกมาเป็นหัวขบวนเปิดเกมเขียบอลสาดโครน
เพื่อดิสเครดิตคุณเศรษฐาทวีสิน
มีวาระซ่อนเร้นขยับนิดเออใหญ่ อยู่ดีๆจะมาเคลื่อนไหว action ไปทางนู้นทางนี้เนี่ยมันไม่ง่ายคุณชูวิทย์ถ้าไม่มีวาระท่านไม่ทำหรอกครับผมรู้จักพี่ชูผมดี ผมเคยอยู่ลำบากทุกข์ยากมาในช่วงหนึ่งของชีวิต รู้จักพี่ชูผม
พี่ชูก็รู้จักผมนะครับ
พฤติกรรมของชูวิทย์คุณชูวิทย์เนี่ย เอาง่ายๆว่า
วันนี้เนี่ย เมื่อก่อนพูดอย่างหนึ่ง
แต่ตอนทำทำอีกอย่างหนึ่ง

นี่ผมเวลารับหลังผมเรียกแกชูแวบตลอด

ทั้งสองฝั่งวันนี้ก็ตอบโต้กันด้วยข้อมูลนะฮะ

แต่ที่แน่มีคนรับเรื่องแล้วนะคะ
เหรอฮะ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ

ใช่ค่ะวันนี้ยื่นเอกสารแล้วค่ะ
ยื่นตรวจสอบคุณเศรษฐาทวีสิน

ไปยื่นหนังสือกับสวดิเรกฤทเจนครองธรรม
รองประธานกรรมธิการพัฒนาการเมือง
และการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ

การซื้อขายที่ดิน
มีพฤติกรรมส่อว่าขาดคุณสมบัตินายก

การมีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือเปล่า
ขวามือนั้นสวกิติศักดิ์รัตนวราหะนะฮะ

คือก่อนโหวตให้เป็นนายกในช่วงอีกสิบวันเนี่ย
อยากจะให้มีการเรียกร้องข้อมูลจากคุณชุวิต
จากบริษัทแสนสิริในส่วนของแคชเชียร์เช็ค
ซื้อขายที่ดินสัญญาซื้อขาย
แล้วก็การชำระภาษีเพื่อพิสูจน์ว่าหนีภาษีหรือเปล่า
และกรมสรรพากรรวมถึงผู้ขายทุกคนมาให้ข้อมูล
เชื่อว่ากรมทมีผู้ที่เชี่ยวชาญตรวจสอบเรื่องที่ถูกกล่าวอ้าง
ไปฟังคุณชูวิทย์นะครับ

เพราะคุณชูวิทย์เขาเขาพูดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลึกในในในประเด็นพวกนี้นะครับ
ผมถึงเอาเรื่องเนี่ยว่าเอ๊ะให้คนกลางดีกว่า
เพราะเขาเป็นแค่ผู้กล่าวหากล่าวอ้าง
ขณะการตอนนี้คุณเศรษฐาก็จะบอกว่าจะไปฟ้องนะครับ
แต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องระหว่างคุณเศรษฐากับคุณชูวิทย์
แต่เรื่องของประเทศเนี่ยคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
จะต้องชี้แจงเรื่องเหล่านี้ว่าเอ๊ะตอนที่คุณเป็นผู้บริหารปีหกสอง
เรื่องเหล่านี้เนี่ยเขากล่าวหาอย่างเงี้ยคุณชี้แจงยังไง
แน่นอนว่าข้อมูลคงได้แค่เบื้องต้นในการวินิจฉัย
แต่สมมุติว่าคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี
มาตราหนึ่งหกศูนย์จะถูกหยิบขึ้นมาใช้แล้วว่า
รัฐมนตรีเคยมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่
ไหนก็ไหนเห็นสวกิติศักดิ์อยู่ข้างก็พูดคุยซะหน่อยนะคะ
สวกิติศักดิ์รัตนวราหักบอกหนักใจอะ
ผมหนักใจแทนคุณเศรษฐาจริงนะ
แต่ก็ขอเอาใจช่วยให้ชี้แจงรายละเอียดการซื้อขายที่ดิน

เพราะคนจะเป็นนายกเนี่ยจริยธรรมมันสำคัญที่สุด
สวจะต้องพิจารณาให้รอบครอบ
เพราะบ้านเมืองและนายกไม่ใช่สิ่งที่ทดลองได้
ประเทศไทยไม่ใช่บริษัทหรือที่เล่นขายของ
เพราะฉะนั้นคนจะเป็นนายกต้องถูกตรวจสอบคุณสมบัติดีที่สุด
ใสสะอาดและจริยธรรมสำคัญที่สุดเป็นอันดับต้น
ผมขอบอกเป็นหมอเดาไว้ตรงนี้เลยละกันคุณภาคภูมิ

แต่ถ้าผมทายผิดผมก็หน้าแตกไปเท่านั้นเอง
ผมเคยโยนหินไปก่อนแล้วว่าพักอันดับสองเพื่อไทยเนี่ย
จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ส้มหล่นถึงพักอันดับสาม
ภูมิใจไทยก็มีคุณอนุทินและพักอันดับ๔
พลังประชารัฐก็มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องถูกตรวจสอบทุกคนนะครับ
ต้องได้รับการตรวจสอบเหมือนกันหมดมาตรฐานเดียวกัน
ถ้าจำไม่ผิดกิติศักดิ์เนี่ยโยนหินมาก่อนแล้วนะว่า
พรรคเพื่อไทยไม่น่าจะด้วยเหตุผลต่างๆว่า
ไม่น่าจะได้นายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เช่นเดียวกันพรรคที่สอง
ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ก็เป็นหน้าที่ของพรรคที่สามถูกไหมครับ
แล้วก็พูดไปแล้วว่า
เดาไปแล้วว่าก็มีคุณอนุทินกับพลเอกประวิตร
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะบอกว่าอืม

แต่หนักใจคนละคนกันกับสวกิติศักดิ์
สวกิติศักดิ์บอกว่าหนักใจแทนคุณเศรษฐาใช่ไหม
คุณผู้ชมบอกว่านี่ก็หนักใจเหมือนกัน

ต้องบวชอีกสองครั้งหรือเปล่า

ครั้งที่สี่พลังประชารัฐ

ชูสองนิ้วพอชูสามนิ้วไม่ได้

ประเด็นคือหมายความว่ายังไงก่อนอยากรู้

ท่านผู้ชมครับพรรคก้าวไกลนะฮะ